ยังอยู่ที่จังหวัดแพร่คุณผู้ชมไปกราบไหว้ท้าเวสสุวรรณกันบ้างดีกว่า
ที่นี่ครับคุณผู้ชมครับที่วัดพระธาตุหอยงูจังหวัดแห่

แร่มันจะหอหีบหอแห่อยู่เรื่อยเลยจ้ะ
คุณผู้ชมพระธาตุหอยงูอยู่ที่ตำบลบ้านหนุนอำเภอสองจังหวัดแพร่ครับ
หลังจากแม่ค้าแม่ค้าหน่อไม้ต้ม

เออหน่อไม้ต้มที่แบบแพ็คใส่

แหละครับเขานะถูกรางวัลที่หนึ่ง

คือถามหน่อยสิมีวิธียังไง

ตอนแรกนะมาตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้ที่ปู่ท้าเวสวันโนที่นี่
หลังจากถูกรางวัลก็เอาพวงมาลัยน้ำแดงมาถวายก่อน
คนที่ทราบข่าวเขาก็หลั่งไหลมาดิบอกขอขอรู้ด้วยคนได้ไหม

เขาบอกอย่างนี้นะครับว่า ปู่ท้าเวสุวรรณโนที่วัดพระธาตุหอยงูเนี่ยสูง

ชาวบ้านแล้วก็คณะศรัทธาของวัดพระธาตุหอยงูเนี่ย
เขาร่วมกันนำมาประดิษฐานเอาไว้ที่วัด
ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อย
จากนั้นก็ทำพิธีบวงสวงกันในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพัน
หกสิบห้า หลังจากทำพิธีบวงสรวงชาวบ้านก็ถูกลอตเตอรี่กันมาตลอดเลย
มาชาวบ้านก็ขอโชคคนละนิดคนละหน่อยคนละนิดคนละหน่อยคนละน้อยก็
อย่างนั้นแล้วเขาก็นำน้ำดงน้ำแดงมาถวาย
อะไรที่มันแดงเนี่ยต้องมาถวายท้าเวสวรรณจริง
พอเป็นข่าวเท่านั้นแหละโอ้โหตอนนี้สาธุชนเขาก็เริ่มมากันเยอะแล้วนะคณะศรัทธาต่างเนี่ยเขามากันแบบยังไง

โอ้ยนี่มีเจ้าพ่อด้วย
โอ้โหเอาเอาเอาเอาหลายที่

เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดแห่งนี้ที่จังหวัดแพร่นะครับ